คุณผู้ชมคะเชื่อว่าตั้งแต่ช่วงโควิดเป็นต้นมาเนี่ย
หลายคนรู้จักกับแอปพลิเคชันหาคู่มากขึ้น อ่า
ซ้ายบ้างปัดขวาบ้างเดี๋ยวนี้คือคนเจอกันในโซเชียลมันเรื่องปกติ
ครับแต่ขอเตือนไว้นะคะจะนัดเจอกันจะคบกันหรือจะอะไรกันเนี่ย
โอเคเป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่เตือนภัยไว้หน่อยเพราะว่า
ผู้ชายคนที่ข้างพี่อุ๋ยน่ะเขาเคยเป็นอดีตนักบิน
แต่ช่วงโควิดเนี่ยสายการบินมันต้องหยุดระงับการทำงานใช่ไหมคะ
เขาก็ออกมาผันตัวเป็นนักธุรกิจขายคงขายของ อะไร
ขายอะไรรู้ไหมคะขายคลิปโป๊ค่ะขายคลิปที่ตัวเองมีอะไรกับผู้หญิงลงในพวกแบบกลุ่มลับแอปลับ
แล้วผู้หญิงไม่รู้ตัวว่าถูกแอบถ่ายตอนมีอะไรกันอะเนี่ยตำรวจบุกมาจับเลยเพราะมีผู้เสียหายเขาไปแจ้งความนะคะ
เมื่อเช้าค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์
นำโดยพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญเนี่ยนะคะ ไปจับตัวผู้ชายคนนี้ที่บ้านหลังนึงย่านรามคำแหง
แล้วนำตัวไปสอบสวน คือมีผู้เสียหายเขาแจ้งความบอกว่าถูกผู้ชายคนนี้
พาเข้าโรงแรมย่านราชเทวีแล้วแอบถ่ายคลิปตอนมีอะไรกัน
แล้วเอาไปขายในแอปพลิเคชันกลุ่มลับ ตรวจสอบไปก็เอ๊ะเคยเป็นนักบินเลยนะ
ผู้ต้องหาที่ถูกจับเขาชี้แจงแบบนี้ เขาบอกเขาไม่ได้หลอกและไม่ได้แอบถ่ายนะ
เขาเนี่ยรู้จักกับโมเดลลิ่งคนนึงอยู่ต่างจังหวัดรู้จักผ่านทางไลน์
ก็เอาง่ายเขาซื้อกินค่ะเขาใช้คำนี้เลยนะเขาซื้อกิน
ก็คือทักโมเดลลิ่งคนนั้นบอกว่าหาผู้หญิงให้หน่อยเอาหน้าตาดีโปรไฟล์ดี
ดีกรีนางแบบพริตตี้หรืออดีตผู้เข้าประกวดนางงามก็ได้
ให้มาร่วมหลับนอนกับเขากำหนดรูปร่างหน้าตาโปรไฟล์เอาไว้ครบ
ตกลงราคาตั้งแต่สองหมื่นถึงหกหมื่นบาท หลังจากนั้นก็นัดเจอกันพูดคุยกัน
นัดเจอกันที่โรงแรมที่ย่านราชเทวีแล้วก็ตกลงจ่ายเงินให้กับผู้หญิงไป
แล้วก็เลือกห้องพักที่เคยเข้าพักประจำด้วยนะคะ
เขาบอกเขามีห้องพักที่เขาใช้ประจำประมาณสักสองถึงสามห้องเป็นห้องเดิมวนกันไป
แค่นัดผู้หญิงหน้าตาดีมามีอะไรด้วยเท่านั้นเขาบอกเขาก็เป็นเหยื่อเหมือนกันนะ
หรือว่าเป็นถ่ายคลิปอะไรพวกนี้เลยใช้ในการหาเงินเลยครับ
จริงๆถ้ามองในมุมนี้ผมก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันนะครับดูจากหลักฐาน
สามารถเปิดดูได้เลยครับผมไม่มีหลักฐานอะไรที่แบบเป็นผมเป็นคนถ่ายจริงๆครับ
ส่วนใครจะถ่ายอะไรยังไงผมผมไม่รู้จริงครับ
ผมแค่ซื้อบริการผู้หญิงพวกนั้นแค่นั้นเลยครับ
ผมติดต่อผ่านคนที่ชื่อหนึ่งเนี่ยครับแล้วหนึ่งเขาก็จะเป็นคนธุระจัดหาให้
คอยนัดแนะให้ผมก็เอาเงินให้เขา
แล้วเขาก็จะเอาไปจ่ายให้โมเดลลิ่งหรือให้น้องผู้หญิงต่อ

เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายเขาแค่นัดผู้หญิง
เขาแค่ซื้อบริการผู้หญิงมามีอะไรด้วย แต่ใครจะไปแอบถ่ายคลิปเคลิบอะไรไม่ใช่เขาเขาไม่รู้เรื่อง ไม่ได้ทำองค์ทำแอปอะไร
เขาไม่รู้เลย ผมก็โดนแอบถ่ายเหมือนกันผมก็อยู่ในคลิปนะอย่างเงี้ยเหรอ เขาพูดชื่อในหนึ่งมาใช่ไหม
โมเดลลิ่งที่เขาเป็นคนให้จัดหาผู้หญิงมาให้อะ อะ เราโทรหาหนึ่งเหมือนกันนะ หามาให้เขา อืม
ตำรวจก็จับตัวหนึ่งแล้วด้วย จับได้ที่จันทบุรี ต่อสายไปพูดคุยเลย
นายหนึ่งบอกว่าเคยเจอกับผู้ต้องหาจริงแต่ไม่ได้ร่วมกันตั้งกล้องแอบถ่ายขายคลิปอะไรเลย
ก็คือตกลงเรื่องราคาของผู้หญิงซื้อบริการนั่นแหละพอตกลงได้แล้วเนี่ย
ผู้ต้องหาก็ต้องไปจ่ายส่วนต่างเพิ่มเองค่ะโรงแรมค่ะเดินทางน้ำมงน้ำมันรถยนต์อะไรแบบนั้นน่ะ
ผมไม่เคยเจอเขาแบบจริง ๆ จังๆนะครับ แล้วเคยเจอกันไหมล่ะ ไม่ไม่เคยครับเคย เขาบอกนัดใจ
ผมเคยคุยครับ แล้วเองเป็นเพื่อนทางไลน์ป่ะเอา
ฟังสามฝ่ายเลยละกันค่ะได้คุยกับหนึ่งในผู้เสียหายด้วยพี่อุ๋ย
ครับ เธอบอกว่ารู้จักกับผู้ต้องหาผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่ทั่วไป
ก็พูดคุยกันไม่นานนะคะแล้วก็ไปนัดเจอกันที่โรงแรมเพื่อมีอะไรกัน
แต่เธอบอกเธอไม่รู้เลยว่ามันมีการตั้งกล้องแอบถ่ายแต่รู้สึกผิดสังเกตอยู่เหมือนกัน
เพราะเห็นว่าในห้องมันมีพวกอุปกรณ์ทำงานตั้งอยู่ประมาณนึงเลยค่ะ
ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีหรืออะไรนะคะอันอันนี้เป็นการคุยกันในการคู่ทั่วไปอะค่ะ หมายความว่าตัวขออภัย
ตัวตัวตัวผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้เงินจากการ
ที่มามีความสัมพันธ์กับตัวผู้ต้องหาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะคุยกันไม่นานค่ะมีมีวัตถุประสงค์เพื่อนัดกันไปมีสัมพันธ์โดยเฉพาะอะค่ะไม่ได้คุยกันนานมากก็จะเป็นห้องโล่งๆแล้วก็มีมีอะไรกันเสร็จก็คือแยกแต่ว่าอันนี้คือเหมือนเขาเอาของมาวางเยอะมากอะค่ะ ค่ะก็ก็เลยถามเขาธรรมดาว่าทำไมของเยอะเขาก็ตอบว่าเขาทำงานแค่
คือผู้เสียหายรายนี้เธอบอกว่าเธอไม่ได้ขายไม่ได้ขายบริการนะ ไม่ได้มีการจ่ายงงจ่ายเงินรับเงินอะไรกัน ก็คือเจอกันในแอปหาคู่คุยกันถูกใจ ก็อะนัดมาเปิดห้องที่โรงแรมกันแบบนั้นนะคะ ครับ อืม

เปิดโรงแรมย่านราชเทวีในช่วงหนึ่งปีเนี้ยใช้บริการไป สิบสาม ครั้ง ส่วนปี หกสี่ เนี่ยใช้ไป เจ็ด ครั้ง พอถ่ายเสร็จก็จะเอาคลิปไปขายในกลุ่มปิด หรือไปประมูลเพื่อหารายได้ค่ะ เบื้องต้น ผู้ต้องหาคือผู้ชายคนนี้กับในหนึ่งที่ว่าเป็นโมเดลลิ่งนะคะ
ครับ ถูกตั้งข้อหากระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี โดยใช้กำลังประทุษร้าย บันทึกภาพอนาจารเพื่อแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบ
สอง ข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่มีลักษณะอันลามก แล้วก็ สาม นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้
ทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือได้รับความอบอายอับอายนะคะแล้วก็ข้อหาที่สี่คือหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาค่ะ